ต่อแล้วกัน ฟังเพลงไปแล้ว เป็นยังไง บ้างฮะ ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการที่ที่ดีกว่าที่เราได้ยินไหมหรือยังไงครับ
เคยมองว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่แบบลำบากใจมากนะคะที่จะตอบ
เพราะว่าวันนั้นที่ฟังเราก็รู้สึกรู้สึกมันเป็นเพลงที่เพราะดีแล้วก็ฟัง
วันนั้นรู้สึกอบอุ่นใจมากนะคะแต่ในวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบ ครับ
ไม่ไม่อยากจะไปตอบหรือเป็นการพูดโจมตีอะไรเพราะเอาจริงนะ
เราก็ผ่านกันที่เราก็เห็นนายกรัฐมนตรีหลาย ๆ ท่านที่มามานั่งอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้แล้วเก้าอี้ตรงนี้
ทุกคนโดนกระแสหลาย ๆ เรื่อง ไม่ใช่แค่คนท่านท่านท่านปัจจุบันนะนะคะ
มองว่าตรงนี้รู้สึกว่าแบบก็เติบโตในยุคนั้นจริง
ที่แบบก็ขัดแย้งกันทุกคนใครที่ขึ้นไปเป็นนายกเอาเถอะ
ไอเชื่อว่าโดนกันทุกรอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในฐานะคนรุ่นใหม่ที่ตอนนี้เข้ามานะคะ
แล้วก็มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น อยากที่จะทำอะไรนะคะ
ก็ให้เอาอดีตเนี่ยเป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็ให้ให้ ให้ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าแบบ
มันมันทำเพื่อเพื่อเพื่ออะไรอะเพื่อพัฒนาประเทศ
คุณคุณไอหาเสียงยังไงเป็นดารามาก่อนนักแสดงมาก่อน
มันต่างไหมกับบทบาทในหน้าจอทีวีกับเนี่ยลงเล่นการเมืองแบบนี้
ต่างค่ะต่างเพราะว่าการเป็นนักแสดงเราเป็นคนของประชาชนจริง
แต่เราไม่มีโอกาสได้รับฟังอะไรไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับประชาชนได้มากขนาดนี้
ในวันนี้พอเราลงพื้นที่เองนะคะไอรู้สึกว่าแบบทุกวันนี้แดดลาดพร้าวก็แรง
ก็ดำลงพี่วิวก็ยังทักเลยว่าไม่ต้องอายพี่ว่าสีผิวไปแล้วนะ
ยังยังขาวกับคนข้างๆอยู่นิดนึง ค่ะไม่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้จริงๆมีเคสหนึ่ง
เดินเข้ามาเหมือนจะร้องไห้ซึ่งซึ่งไอมองว่าเอ้ย
น้องเป็นอะไรแต่อย่าเพิ่งร้องไอบอกอย่าเพิ่งร้องให้ช่วยเล่าให้ฟังก่อน
เขาบอกว่าเขาเจอปัญหาหนึ่งค่ะเป็นปัญหาคือคุณพ่อเขาอยู่ในคุก
ไอก็เลยแบบตกใจแอบตกใจนิดนึงบอกว่า เพราะอะไรครับ
เขาบอกว่าคุณพ่อเขาติดคุกแต่คุณพ่อไม่ได้ทำผิด
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุก็คือเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยไปปล้น
แต่น้องอยู่กับพ่อถึงตีสองทีนี้น้องบอกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าพี่เป็นนายกรัฐมนตรี
พี่ช่วยเอาพ่อหนูออกมาจากคุกเพราะพ่อหนูไม่ได้ผิด
ก็เลยแบบเดี๋ยวนะน้องยังสิบหกอาจจะไม่เข้าใจว่าพี่ลงสมัครสอสอ
แต่นายกรัฐมนตรีจริงไม่ได้คิดอยากจะเป็นนะคะ
กำลังจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยรับเรื่องมาแล้ว
และอยากจะผลักดันเรื่องของกฎหมายเพราะไอมีนโยบายเรื่องการอัปเดตกฎหมายค่ะ